กลีบขนุนเป็นองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมแบบปรางขอมทำด้วยแท่งหินหรือแท่งก่ออิฐฉาบปูนใช้ประดับส่วนมุมของชั้นรัดประคตลักษณะคล้ายกับลูกขนุนผ่าเสี้ยวด้านตั้ง
กลีบขนุนของปรางแบบขอมมักจะมีลายสลักเป็นรูปเทพเจ้ารูปครุฑและรูปนาคปัก
กลีบขนุนของปรางสมัยอยุธยาตอนต้นได้คลี่คลายมาเป็นลวดลายเล็ก
และในสมัยอายุทยาตอนปลายจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์จึงกลายเป็นกลีบขนุนเรียบเกลี้ยง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน